มาตรวจสอบสถานการณ์น้ำท่วมกันต่อเลยนะคะวิกฤตน้ำท่วมยังน่าเป็นห่วงไปที่อุบลราชธานีทีเนี้ยวันนี้อยากจะพาไปดูเรื่องของการให้ความช่วยเหลือสุนัขและแมว น่าสงสารนะ
ครับโอ้โหเนี่ยไปติดอยู่บนหลังคาแบบเนี้ยดูสิเยอะเลยคุณผู้ชมค่ะ
นี่คือที่อำเภอวารินชำราบนะคะ เจ้าของบ้านบางหลังต้องไปอยู่ด้านนอก
ไปอยู่ในศูนย์อพยพแต่ขนสุนัขออกไปไม่ได้ บางส่วนเป็นสุนัขจรจัด
ดูนี่ผอมเหลือเห็นกระดูก เห็นกระดูกจริงค่ะพี่อุ๋ย
บางตัวมันลอยมากับน้ำ พอพอจะเห็นหลังคาอยู่ได้มันก็เกาะอยู่ตรงนี้ค่ะ
ครับ ก็เลยเบื้องต้นให้มันกินก่อนเพราะมันผอมแบบน่าสงสารมาก
ก็กินกันด้วยอาการหิวโซนะคะ แมวก็มีค่ะ แมวอยู่บนชั้นสอง อืม
อยู่บนหลังคาบ้านที่น้ำท่วมแบบนี้ เนี่ย อื้อหือ
เจ้าหน้าที่ทำได้ก็แค่ต้องเอาอาหารไปกองเอาไว้ ไม่สามารถนำออกมาได้นะคะ
ต้องรอให้เจ้าของแมวกลับไปดูแลโอ้ยอยู่แบบอย่างเงี้ย
บนชั้นสองบนหลังคาแบบเนี้ยส่วนความช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
วันนี้นายวันปิยะผู้อำนวยการแขวงทางหลวงอุบลราชธานีที่หนึ่ง
สั่งให้เจ้าหน้าที่ซ่อมถนน สายยี่สิบ สาม หรือ ถนนแจ้งสนิทตอนนี้ตอนนี้มาประมาณ สี่สิบหกถึงห้าสิบ
ช่วงตัวเมืองอุบลราชธานีอำเภอเขื่องในระยะทาง หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร
เพราะว่าถนนเส้นนี้ถูกน้ำท่วมน้ำยังท่วมขังอยู่นะคะ
ใช้การไม่ได้ชาวบ้านต้องอ้อมไปใช้เส้นทางอื่น
ระยะทางไกลกว่า ยี่สิบ กิโล ก็ต้องนำกระสอบทรายมาวางเอาไว้ที่สองฝั่ง
แล้วก็นำเครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำที่ตกค้างอยู่บนถนน
ใช้เครื่องสูบน้ำประมาณหกเครื่องสูบทั้งวันทั้งคืนนะคะ
เพื่อที่จะกู้ถนนเส้นนี้ให้เร็วที่สุด คาดว่าวันศุกร์น่าจะเสร็จ
น่าจะเปิดให้ชาวบ้านใช้สัญจรไปมาได้นะคะ
ก็จะช่วย เร่งให้ น้ำระบายออกข้างนอก
จะได้เปิดการจราจรได้ทั้งสองทิศทางคือสวนสวนกันได้นะครับ
เกือบเป็นปกติครับนะครับ
เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้สะดวกเหมือนตอนเป็นสี่เลนแค่นั้นเองครับ
คือทุกวันนี้เนี่ยโอ้โหไม่อย่างนั้นลำบากเลยนะครับ
เพราะเส้นทางการเดินทางเนี่ยมันเป็นอัมพาตเลย
ระหว่างตัวเมืองอุบลกับตัวอำเภอวารินชำราบนะครับ
ท่านผู้ชมครับที่ศรีสะเกดที่พนังกั้นน้ำแตกนะครับ
วันนี้ทางเจ้าหน้าที่นำเครื่องจักรกลหนัก
เข้าไปซ่อมแซมพนังกั้นแม่น้ำชีนะครับที่หลักกิโลเมตรที่หก
บ้านสดำศรีตำบลลำชีอำเภอคล้องชัยนะฮะ
กว้างสี่สิบเมตรนะครับมวลน้ำเลยทะลักลงไปในพื้นที่ด้านล่าง
ส่งผลกระทบกับพื้นที่นาข้าวแล้วก็บ้านเรือนของประชาชนนะครับ
ในตำบลลำชีตำบลคล้องชัยพัฒนาอำเภอคล้องชัย
กับตำบลเจ้าท่าตำบลธัญญา ในอำเภอกรรมรสัย
เจ้าหน้าที่นำกล่องหินเข้าไปวางอุดจุดที่น้ำทะลักนะครับ
วันนี้ซ่อมได้สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ
คือเร่งกันอย่างสุดกำลังแล้วแต่ว่างานมันโหดเหลือเกินนะฮะ
ทุกหน่วยงานก็ระดมสรรพกำลังเนี่ยมาช่วยเหลือกันชาวบ้านก็มาช่วยนะครับ
คือก็ต้องขนย้ายสิ่งของขนย้ายสัตว์เลี้ยงต่างของตัวเอง

ผู้ป่วยติดเตียงอีกต้องอบพยพไปอยู่ที่จุดพักพิงต่าง
นาข้าวตอนนี้เสียหายไปสองหมื่นกว่าไร่แล้ว ค่ะ
หลังจากเสร็จเรื่องของบ้านตัวเองชาวบ้านก็มาช่วยเจ้าหน้าที่ต่อ
คือยิ่งอุดได้เร็วเท่าไหร่เนี่ยผลกระทบมันก็ลดน้อยลง
ยังคงต้องส่งกำลังใจเนาะแล้วก็ต้องช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนจากน้ำท่วมตอนนี้นะคะ